สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่

หาเข้าไป ไม่เคยนั่งตรงนี้ ก็มีอีก

ไม่อันนั้นช้าไปอันนี้เร็วกว่านั้น
แน่นอนค่ะแล้วก็มีแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐด้วยนะคะคุณค่ะคุณ
คุณค่ะคุณ เที่ยงคืนด้วยค่ะคุณอย่างนี้
โอ้โหมาเต็มจริงนะคะ
พี่เราต้องมีจัญญาบันในการทำข่าว
ค่ะคุณกับคุณ

เขาบอกว่าช่วงนี้ที่ฝนตกตลอดเวลาเนี่ยนะคะ
แต่เขาบอกว่าฝนที่โคราชเนี่ยเสียเปล่ามากเลย
ไม่ไหลเข้าเขื่อนเลย
ลำตะคองอะนะ ไม่มาเลย ถูกต้องเลยต้องบอกว่า ไม่ตกเหนือเขื่อนใช่ป่ะ
นายชิดชนกสมประเสริฐผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่แปดนะคะ
ที่โคราชก็เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำ
ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่กลางและเล็กของจังหวัดนครราชสีมาขณะนี้
ต้องบอกเลยว่าเหลือน้อยมากค่ะเนื่องจากฝนไม่ตกในที่เหนือเขื่อน
แม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนมาหลายเดือนแล้วก็ตาม
มีแต่ฝนที่ไปตกอยู่ท้ายเขื่อนเป็นส่วนใหญ่
ทำให้ไม่มีน้ำเติมเข้าไปในเขื่อนเลย
โดยเฉพาะเขื่อนขนาดใหญ่มีปริมาณน้ำเหลือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะคะ

นี้เนี่ยเขาก็เลยต้องมีมาตรการไงพี่ในการที่จะบริหารจัดการน้ำให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลย
ก็คือมาตรการที่หนึ่งน้ำฝนที่ตกท้ายเขื่อน
แล้วก็มีเก็บเอาไว้ตามฝ่ายทดน้ำต่างก็จะส่งไปที่คลองปลาปลาเป็นหลัก
เพื่อนำไปใช้ในการผลิตน้ำปลาปลา
หากในเดือนสิงหานั่นน่ะสิปริมาณน้ำในเขื่อนก็จะมีไม่ถึง
ถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำในเขื่อนมีไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านลูกบาทเมตรนะคะ
เกษตรกรต้องเลื่อนการเพาะปลูกนาปีออกไปก่อน
เพราะว่าทางเขื่อนจะไม่มีการส่งน้ำไป
แต่ณปัจจุบันนี้เขาก็บอกว่าอย่างไรก็ตามยืนยันนะคะว่า
น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนนั้นไม่ได้ขาดแคลนอย่างแน่นอน
แต่ว่าทุกหน่วยงานจะต้องระมัดระวัง
แล้วก็ช่วยกันในเรื่องของการประหยัดน้ำมาก
ก็นี่ไงตอนนี้ที่ท่วมกันอยู่ตามบ้านนี่ก็กักเก็บน้ำไว้เลย
พี่ คะที่ประชานิเวศที่ประชานิเวศที่งามวงวานเอาไป ใช้
พี่จะเขาเก็บไว้ที่ไหนคะ ใช่อันนี้ ท่วม
ท่วมแบบว่าฟุตบาทน้ำดำมาเลยคุณแม่เก็บไม่น่าจะดีแล้วอย่างนั้น
เช้าคืนวันพุธนี่น้ำท่วมมิดล้อเลยค่ะ
เสียงามวงวาน ตีสี่ จ้ะจ้ะ นั่นน่ะสิ กักเก็บสิกักเก็บ จริง
นี่แต่เขาคาดการณ์นะพี่นะว่า
กรมอุตุบอกว่าอาจจะมีฝนตกในจังหวัดนครราชสีมาอาจจะนะคะ
ในวันที่ สิบห้า กันยาถึง สามสิบ ตุลา
ก็ต้องลองดูว่าจะมาไหม
พายุอีกสองลูกเนี่ยจะช่วยให้น้ำในเขื่อนมีเพิ่มมาก

ก่อนที่เราจะเสนอข่าวต่อไปรถเมลนี้หน้าเธอเหมือนนางงามมาก
ก่อนที่จะมาที่นี่ไงคะ แบบว่านี่เขาประกวดได้เขาประกวดได้เนอะ
ประกวดได้ประกวดได้แต่มันแบบว่าผ่านมือชาย
คงไม่ได้ โอ้ยคุณแม่ พี่คะเราพูดอย่างนี้ออกอากาศสดๆไม่ได้ คุณแม่ค่ะ เออ เหรอเหรอเหรอ
ขอบพระคุณค่ะนี่ไงอย่างนี้โดนจับไม้จับมืออย่างนี้ก็เรียกว่าผ่านมือ
ใช่แล้วอ๋อเป็นนางเอกหลายเรื่องอ๋อนี่ไงลายหงษ์ไงมีกี่คน
โอเคโอเคยอม ท่านผู้ชมขาข่าวต่อไปนะคะจำกันได้แน่นอนค่ะว่าที่มีนักธุรกิจเล็กๆคนหนึ่งก็ไม่เล็กหรอก
เขาก็ทำงานทำงานซึ่งส่งของออกของเนี่ยนะคะเป็นเรื่องเครื่องยนต์
มาอะไรซึ่งใช้เขาเรียกว่าธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย

ใช้ช่องโหวของการที่เข้าไปสวมเป็นเจ้าของแทน

หน้าแปดวันนี้หัวข้อใหญ่กันเลยทีเดียว
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยในข่าวใช้คำว่าล้อมคอกนะ

โดยให้เพิ่มคำถามส่วนตัวให้มากขึ้นและยากขึ้นกว่าที่เคยปฏิบัติค่ะ
แล้วก็ขอให้เป็นเรื่องที่คนอื่นไม่รู้หรือว่าใช้ช่องทางทางชีวภาพ

มีอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้ทั้งตาทั้งเสียงทั้ง
เขาถามข้อมูลทั่วไปอะไรอย่างนี้นะพี่เนาะ

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นนะขอความร่วมมือให้
สถาบันการเงินเพิ่มความเข้มงวดและรัดกลุ่มในการพิสูจน์ตัวตนของลูกค้า
โดยในการตั้งรหัสผ่านใหม่
โดยศูนย์กลางทางประกันการเงินเนี่ย
เขาบอกว่าจะต้องใช้ให้มากขึ้นเพื่อให้รักษาข้อมูลความลับอันนี้
เพื่อป้องกันการเกิดทุจริตผ่านช่องทางการให้บริการการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์
ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อตอนต้นนะฮะว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรนะฮะ
ตามที่ปรากฏว่ามีลูกค้าที่ใช้บริการทางนี้เนี่ย
มิจฉาชีพโจรกรรมเงินในบัญชีโดยอาศัยช่องโหว
จากการขอเปลี่ยนรหัส ขอเปลี่ยน username ขอ
โดยขอเป็นบัญชีใหม่ขอให้เปลี่ยนอันนี้เลย
พอทางธนาคารให้ไปปุ๊บถอนเลยถอนไปหมดเลยสิบสองล้าน
ใช่สิบสองหรือแปดล้านอะไรเนี่ยสิบสองล้านเนี่ยนะฮะ
หาเงินการเบิร์นเนี่ยสถานการเบิร์นเลย
การเงินขอให้เพิ่มความเข้มงวด
นี่เราขอให้ตั้งการพอจะตั้งใหม่เนี่ยให้มีคำถามเยอะขึ้นและละเอียดขึ้น

จะต้องให้เป็นเรื่องคำถามเรื่องพิสูจน์
พิสูจน์เป็นเรื่องส่วนตัว จะมาวันเกิดอย่างเดียวไม่ ได้ ค่ะ นี่

ล่าสุดนะที่โทรไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารทางโทรศัพท์นะ

คุณมีการโอนเงินครั้งล่าสุดเนี่ยเท่าไหร่อย่างนี้เลยนะ
ผ่านบัญชีอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งเท่าไหร่
หนูก็นั่งนึกไปหนูโอนไปเท่าไหร่หนูต้องไปไล่อีเมล

เพราะว่าเราใช้แต่บางทีเราจำไม่ได้โอนไปแล้ววันที่เท่าไหร่อย่างนี้

ปกติ แคนเซิลเราเลยนะ อันนี้เขาบอกว่าให้ให้เป็นคำถามที่สะท้อนพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ย อืม
เช่นเช่นเช่นสมมุติว่าชอบกินข้าวกับไข่เจียวหรือว่ากุญเชียงอย่างนี้หรอ
ไม่เป็นสองอันเราให้เขาไว้อะคุณ

แต่ถ้าเป็นความจริงเราก็ต้องรู้ไงหมายถึงว่าเราก็จะรู้ว่าเราไม่ชอบกินกุญเชียงเราชอบกินไข่เจียวอย่างนี้ใช่ไหม
และสองสถาบันการเงินควรมีระบบพิสูจน์ตัวตนโดยใช้ทางชีวภาพนี่แหละ
เขาว่าอย่างนี้คือจะต้องมีวีดีโอคอลเห็นลูกตาหรือว่าเสียงและแกนเสียง
อยากให้มีการถามอะไรมากขึ้นถ้าเป็นแองจี้ ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ยากนะอันนี้หมายถึงว่าตั้งแต่สมัครทีแรกใช่ไหมคะ

แบบนั้นเดี๋ยวนี้เวลาโทรศัพท์ไปเพื่อจะทำอะไรไงเขาก็จะมีคำถามพวกอย่างนี้เข้ามา
จะเป็นทางชีวภาพแล้วก็เรื่องคำถามที่เป็นเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับพฤติกรรม

ได้หรอไม่ใช่นานแล้วไงมันนานมากจำไม่ได้

เหรอ นั่นไงแทบงง

และก็ให้สถาบันการเงินอัปเดตข้อมูล

อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดกันยืดยาว
ก็เพราะว่าเราอาจจะโดนง่ายเพราะตอนนี้เราโทรศัพท์แล้วก็โอนเงินได้
มันสวยแล้วถ้าหากว่ามันไม่รัดกลุ่มนะคะ
ไม่เอาแล้วเรื่องเงินเรื่องทองแล้วงง
เอางี้ดีกว่าไปขอผู้ชายมาเป็นผัวดีกว่า
อันนี้เลยเอาเงินเอารถไปเลยเอาบ้านที่ดินเอาไปเลย

ออนไลน์ของจีนได้มีการแชร์คลิปวิดีโอสาวของแฟนนุ่ม
แต่งงานกลางลานกว้างกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ที่เมืองจีน โดยฝ่ายหญิงเนี่ยนะส่วนชุด มันก็ไปตอนกลางคืนมั้งส่วนชุดแต่งงานนะ
นี่หันไปดูสิไม่มืด ใช่ผู้หญิงคุกเข่าขอผู้ชาย
ชุดแต่งงานไปเลยนะจ๊ะโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยจ้ะ

ชะนีขี่พอไปถึงปั๊บนางก็ไปคุกเข่าไปที่หน้าผู้ชายทันที
แล้วพูดว่าช่างซื้อโลกมอเตอร์ไซค์แบบที่คุณชอบที่สุด
พี่มาพูดภาษาจีนได้อะเก่งจังเลย เดี๋ยวเมื่อกี้หนูนึกว่าภาษา

เขียนชื่อคุงลงนายสนุกบ้างด้วย

ผู้ชายก็ตกใจคนอยู่แถวนั้นก็ตกใจ
เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยก็เลยยืนดู
ค่อยดูทีละคนสองคนกลายเป็นมะมุ่งดูกันหมดเลย

เรียกเขานางเฉยเลย ผู้ชายก็มีกล้ามผู้ชายก็หล่อ อันเนี้ยอาหมวยเนี่ยมันก็สวยด้วยนะ แล้ว
ก็ทุกคนก็ตะลึง จะบอกเลยนะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แล้วผู้ชาย
จะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเป็นลูกนักธุรกิจชื่อดังแล้วก็มีเงินด้วย
ตัวเธอเนี่ยเรียนจบจากต่างประเทศมา
แล้วก็คบกับผู้ชายคนนี้ไม่กี่วัน

แต่เป็นคนรู้สึกว่ารักมากรักมากไม่เคยเหรอ?

ตกดูนะ พี่มองสายตาหนูสองคนก็แล้วกัน

เขาหลงผู้ชายอยู่ผู้ชายหล่อไงผู้ชายหน้าตาดี
ไม่เรียกว่าคู่แท้เรียกว่าเพ้อ

ไม่รู้มันเป็นอมวยไปถามมัน
เสร็จแล้วผู้ชายก็บอกผู้ชายบอก โอเคโอเคอะ ว่าโอเค อยู่ดีๆก็โบย บอกว่า ตกลงไหมคะ ผู้ชายก็โอเคสิ ทั้งนี่ก็คือโอนเป็นชื่อ

มอไซค์ก็เป็นชื่อคุณบ้านก็
ดก็มีชื่อคุณอยู่ในนี้ คุณ พร้อม ไหม ผู้ชายบอกโอเค นี่ มีดอกไม้ด้วยนางนางเอาดอกไม้ คนคนแถวนั้นก็ปรบมือคนแถวนั้นปรบมือกันสุดฤทธิ์สุดเดชนางบอก ผู้หญิงคุกเข่า นางบอกว่าโอ้ย แม่คุณเอ้ ย แล้วก็จูบ มีดอกไม้ด้วยเดี๋ยวก่อนนะคะ ไม่งง เดี๋ยวนี้คือผู้หญิงต้องไปขอผู้ชาย แล้ว

การขอแต่งงานไม่ใช่สิทธิ์ของฝ่ายชายเพียงอย่างเดียวนะจ๊ะ
คนอื่นก็อาจจะแบบว่ารอให้ฝ่ายชายมาขอ
เชอะฉันไม่หรอก
อย่างฉันเนี่ยนะเธอต้องมีการเปลี่ยนประเพณีกัน

ก็เหมือนคนอินเดียไงผู้หญิงก็ต้องไปขอผู้ชาย

โอ้แต่ไม่ได้นะเพราะบางทีไอ้นั่นมันไปแล้วเลยเนาะ

ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวบุรีรำพรุ่งนี้ดี
ต้องบอกค่ะว่าพรุ่งนี้ชาวบุรีรำและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ
จากคอนเสิร์ตนักร้องลูกทุ่งสาวสุดเซ็กซี่นะใบเตยอาสยามศิล
ปินดาวรุ่งน้องใหม่ไทยรัฐทีวีนี่
หลายต่อหลายคนนะคะรวมไปถึงผู้ประกาศข่าวแสนสวย
คุณเชอรี่และคุณพิซซี่อย่างใกล้ชิดเลยพรุ่งนี้
ก็ต้องพร้อมกันลุ้นเงินล้านวงเล็บสตางค์
หนึ่งหมื่นบาทนะคะกับช่วงร้องให้ได้ล้านสัญจรนำทีมโดยพิธีกรอารมณ์ดี
เป๊กกี้ศรีธัญญา ชอบนามสกุลจริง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
ของรายการข่าวใส่ไข่นะเราก็จะมีไข่ให้นะคะ
มาถึงปุ๊บเราก็จะยกขายให้ไปเลยอย่างนี้หนึ่งกล่อง
ไปเลยมาเยี่ยมมาเยี่ยม เปิดเลยเปิดเลย ทางนู้นไข่ไข่จริง ๆ นะ เปิดข้างนี้ ไข่จริงๆแจก ไข่
นี่ไม่เป็นแม่บ้านเลยนะเลยอร่อยเนี่ย ไม่เป็นไม่เป็น นี่
แล้วก็มาร่วมสนุกรับของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันให้เยอะนะ

เราแต่ไข่เราออกไข่กันอยู่ที่นี่

ในช่วงหน้าโตโน่มีแฟนใหม่แล้วโตโน่จะบอกว่ายังไง
ไม่เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันจริงเหรอ เลยเขาเลยเขาข้ามขั้นไปแล้วพี่เหมียวอยู่ด้วยกันจริงหรือเปล่า โอ้นี่เลยแฟนแล้ว เลยจริง โอ้ยทำไมลูก

ริงเลยนะ
โดย Restoria Express เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน
ห้านาที ใหม่ ยาสีฟันซิสเทม a แอดวานซ์ชา

เอาล่ะกลับมาข่าวใส่ มาเลยนะคะ
มาดูที่คลื่นรบกวนกันก่อน

นึกว่ามาร่วมรุ่นนะฮะ
กล้องปียะป้าแจ๋วแล้วก็ไก่วรายุทธ์
ซึ่งก็บอกว่าทั้งมาบุกสามคนมาบุกสามแซ่บ
พร้อมกับลูกรักจ้า
นางเอาพระเอกของนางมาเป็นลูกรักของนางหมดเลย
มาเมาส์แฉกันแบบว่ามันหยดเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของที่จะพูดถึงลูกรัก

ไก่ก็เอาพี่พี่นกชาย เป็นลูกพี่ไก่

ป้าแจ๋วก็เป็นเจมส์จี อ๋อนี่ไง ของพี่ก้องอะคะ ของ
กล้องก็เป็นโบ๊ท
ใช่ไหมโบ๊ทน้องโบ๊ทที่เล่นเรื่องใหม่

ตัวเองกัน หมดเลย จะเหลือเหรอ สเปคเลยก็ชอบผู้ชายล่ำ ๆโหดโห เออเอาโจรจะไปให้พา พี่แจ๋วพี่แจ๋วก็โดนเหรอ ใช่แล้วก็โหด ๆหน้ามีแผลเป็นเนี่ยเขาชอบมาก เขาพามาทีนั้น

ครยังไม่ออนแอร์แต่ว่าฮอตมากเลยตอนมาสามแซ่บนะโอ้โห

คือว่านี่อ๋อนี่เจมส์จิอันนี้เจม
แล้วหันไปดูแฟนคลับ ขอดูแฟนคลับขอดูแฟนคลับ

น้ำไข่พัดไข่ร่มเผื่อฝนตก ลูกอมเจ๊ก็ได้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องมีร้อนอะร้อนอะรอ
รอเจมส์จีต้องมีร้อนห่อห้าบาท

ที่เสนอไว้ว่าโตโน่นั้นมีแฟนหรือเปล่า

ชาวเน็ตเข้าไปจับผิดค่ะอันนี้เป็นข่าวออนไลน์นะคะ
ชาวเน็ตจับผิดเจ้าของใบหูปริศนาในรูปของเมกัสภูสิตา

นั่น อันนั้นอันนั้นไม่ใช่ นี่หมา นี่หมา ไม่มันมีมันมีที่วงวงไว้อยู่เห็นไหมพี่ โดนเมาส์ก็โดนเมาส์ว่าเป็นเป็นว่า

งานหลังหู ตรงไหน

เหรอ ไม่ใช่มันมีรอยอะไรมา เขาวงไว้ให้ดูว่านั่นแหละคือหู
คือสาวเมกัสน่ะเขาโพสต์รูปน้องหมาสุดที่รัก
แต่ว่าแอบติดใบหูปริศนามาด้วย
เพราะว่าต้องไม่ใช่หูเมกัสแน่เพราะเมกัสเป็นคนถ่ายรูปใช่ไหมคะ
แต่หลายคนเมาส์ว่าเจ้าของใบหูนั้นคือหนุ่มโตโน่หรือเปล่า
พร้อมกับควานหารูปมาเทียบกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
งานนี้เจ้าของใบหูปริศนารูปหูเนี่ยนะจะใช่โตโน่หรือไม่นะคะ

น้องเมกัสเขาสัมภาษณ์โตโน่สัมภาษณ์โตโน่ พี่มันเห็นหูอยู่หน่อยเดียวเองอะ
นักสืบชาวเน็ตนี่เขาไม่ธรรมดาเธอ
น้องเมกัสเนี่ยหลังจากตกเป็นข่าวด้วยกันแล้วเป็นไงบ้าง

เรื่องนี้จริงยังไม่มีอะไรเราคุยกันเป็นเพื่อนกัน

ผมค่อนข้างจะเป็นห่วงเวลาใครไปเป็นข่าวกับผมเนี่ย

พูดแล้วเขาจะมีเสน่ห์ของชาวขอนแก่น

ผมคิดว่าถ้าเป็นสิ่งที่เรามันทำมันบริสุทธิ์ใจ

ทุกคนค่อนข้างจะเข้าใจครับ

ผมว่าเรารู้จักกันคุยกันแบบนี้ดีอยู่แล้วครับ

เขาบอกว่าเขาตอบไงคนพิมพ์ไม่ตั้งเยอะ
จะให้เราไปจับอันที่ไม่ดีมาตีข่าวมันก็ไม่ดีนะครับ
ผมว่าผมตอบชัดเจนแล้วนะเออก็ชัดเจนอยู่นะ

เขาบอกเขาอายุสามสิบแล้วเรื่องมีแฟนถ้ามีเขาไม่ปิดหรอก

อยากนอนค้างสักคืนกับพี่มดดำอำ

อาพระสุเป็นแฟนคุณแม่ด้วยเหรอ?

เอาละค่ะเดี๋ยวนะคะจะพาไปเที่ยวนี่
ก่อสร้างแล้วเสร็จเป็นตึกสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยสูงถึง สามร้อยสิบสี่ เมตร
ซึ่งไฮไลท์ของงานก็คือการแสดงไลฟ์โชว์บนตึกสูงครั้งแรกของไทย
ออกแบบให้ล้อไปกับแนวฟิกโซที่โอบล้อมตัวอาคาร
มองเห็นได้จากทั่วกรุงเทพ
จัดประกวดภาพถ่ายหรือว่าคลิปวิดีโอจากการแสดงไลฟ์โชว์
มอบรางวัลกว่าหมื่นรางวัลนะคะรวมมูลค่ากว่าสิบล้านบาท
โดยรางวัลชนะเลิศมีมูลค่าถึงหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียว
สามารถส่งภาพถ่ายหรือวิดีโอได้สองช่องทางนะคะ
เริ่มกิจกรรมส่งภาพถ่ายและวีดีโอตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
เวลาหกโมงครึ่งนะคะหกโมงเย็นหกโมงครึ่งเป็นต้นไป
จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ถึงเวลาเที่ยงคืน
ใน สาม วันนะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด อย่าลืมนะคะ รอชมและถ่ายรูป ใช่
หรือว่าวีดีโอไลท์โชว์ตึกมหานครตึกที่สูงที่สุดของประเทศไทยกันได้
ในวันจันทร์ที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ

จะถ่ายเป็นวีดีโอก็ถ่ายใครจะถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ถ่าย
เงินรางวัลเป็นแสนนะรางวัลที่หนึ่งโอเคฉันว่าฉันไป
ช่วงหน้าช่วงหน้าคุณโฟเขาบอกว่าโสด

ขำมากเขาบอกว่าไทม์ไทยถูกมองว่าเป็นลูกสาว
โอ้ย ซับซ้อนเข้าไปอีก อ้าว ซับซ้อนเข้าไปอีกนะ ช่วงหน้าค่ะ อ้าว

ยากที่ใครจะตามทันเดี๋ยวจะต้องขอไปอ่านบ้าง

บอกเลยโฟลั่นโสดสนิท
ทำไมต้องลั่น ก็ก็เข้าใจมาตลอดว่าเขาเป็นแฟนกันคิดอย่างนั้น แต่เขาบอกว่าเขาโสดสนิทไง
หนูก็เลยแบบ เพิ่งโสดหรือว่าที่เราเข้าใจมาทั้งหมดนั้นผิด
คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ก็เมื่อกี้หนูก็ถามทีมงาน

คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแฟนกันมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

เราเข้าใจไปผิดอย่างนั้นเอง
หรอกค่ะด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยก็
ก็เหมือนกับว่าโสดทั้งคู่แล้วก็สนิทกันมาก
คือไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยสำหรับสาวโฟกับหนุ่มไทม์ไทยที่ผ่านมา
ก็เลยทำให้หลายคนจับตามองว่าตกลงเนี่ยกิ๊กกันอยู่หรือเปล่า
แต่โฟก็แก้ข่าวแล้วนะคะว่าเป็นเพื่อนพี่น้องที่สนิทกันมาก
พอโฟบอกอย่างนี้คนก็เลยเบนเข็มไปมองอีกทาง
ว่าเอ๊ะหรือว่านุ่มไทม์ไทยนั้นเป็นลูกสาวซะอย่างนั้น
เพื่อนสาวอย่างนี้เหรอ เป็นเพื่อนสาวไง
ทำเอาสาวโฟของเรานั้นขำก๊ากกันเลยทีเดียว
ตอร์ปื๊ดปื๊ดปื๊ด สแกนเกย์

ข่าวเขาว่าอย่างนั้นแต่เขาก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรนะคะ
คือคุณทำไทยเขาก็แมนค่ะแมนใจเย็นนะเขาบอกว่า

ดูเหมือนเราจะขำพูดไม่ค่อยเต็มปากก็ตลก
หนวดเขาเขาขึ้นเฟิร์มขนาดนั้นคนไม่คิดว่าเขา

เพื่อนฉันที่เป็นเกย์นี่ก็หมดเขาก็คลึ้มเหมือนกันเลยยะ

คนโอฟูด้วยโอ๊ย

อันนี้ก็ไปรอติดตามแต่เขาบอกแล้วว่าคุณทำไทยไม่ใช่เพื่อน
สาวเขาแล้วกันตามนั้นนะคะ เออนั่นแหละตามนั้นตามนั้น แล้วเขาก็โสด หมดเวลาแล้ว ลาลาลาดีกว่าเจอ